คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของผีเข้าผีสิงกันบ้างดีกว่านะฮะ
ถ้าผีเข้าคนธรรมดาหรือว่าชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
ก็ไม่น่าแปลก แต่คราวนี้ผีเข้าพระ คุณ ใช่ ฮะ

ใช่ผีต้องกลัวพระสิฮะพระใส่จีวอนผีต้องกลัว
แต่ทีนี้ผีไม่กลัวฮะผีเนี่ยสิงร่างหลวงพ่อ

หลวงพ่อก็ต้องให้เจ้าสำนักแห่งหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
ช่วยหน่อยเจ้าสำนักนะโอ้โหเอามีดจ่อไว้ที่หัวหลวงพ่อเลย
ถามว่าผีที่สิงร่างหลวงพ่อกลัวไหม
มันก็กลัวนะแต่มันไม่ออกง่าย
โอ้โหคุณผู้ชมไปดูกันซะหน่อยนะฮะ

สะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะออกมาออกมาออกมา ออกมา
ออกมามาอยู่กับพระทำไม

มา มาอยู่กับพระทำไม จะออกไม่ออก ออกมา ออกมา ออก
ออกมาเลยมาแฝงกับผ้าเหลืองได้ยังไง
จะยอมไม่ยอม ฮะไม่งั้นกูจับมึงลงนรก
เอายังไงไอ้ผี ออกมา ออกมามึงออกมาเลย
มึงออกมาเดี๋ยวนี้ มึงออกมา
มึงมายังไงมึงบอกกู มึงมายังไงมึงมาแฝงอยู่ได้ยังไง
ออกมา ออกมา ออกมา มึงแฝงอยู่ได้ไง ฮะ
ออก มึงบอกมา ออกไม่ออก

ใครใช้มา โอ้โหเนี่ยออกไหมออกไหม
หลวงพ่อเนี่ยร้องเสียงหลงเอ๊ะหรือว่าไม่ใช่หลวงพ่อ
คือพอฟังแล้วเสียงเหมือนผู้หญิง
หรือว่าผีผู้หญิงที่แฝงหรือสิงร่างหลวงพ่อ

อาจารย์ขุนกวีศรีสยามสำนักอะไรนะวิมาอสูร
ไลฟ์สดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมานะฮะ

หมอผีชั่วใช้ผีมากระทำพระสงฆ์
ทำให้ทนทุกข์ทรมานปฏิบัติกิจของสงฆ์ลำบาก
โอ้โห ผีตนนี้ที่เข้าสิงพระได้
มันต้องอาคมแก่งกล้าเหมือนกันนะ
ผู้ทำพิธีก็คือนายดานัยคงศิลป
หรืออาจารย์ขุนกวีศรีสยามนะฮะ

อยู่ที่ตำบลวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรีนะฮะ
ส่วนพระสงฆ์ที่เห็นในภาพนี้ในคลิปนี้นะ
ท่านอายุหกสิบแปดปีแล้วนะเป็นหลวงพ่อแล้วนะฮะ

ซึ่งหลวงพ่อมาขอให้อาจารย์ขุนกวี

นั่งไม่ค่อยจะได้ปวดแข้งปวดขา

จนทำให้ไม่อยากที่จะทำกิจของสงฆ์หรือว่าทำวัดเลย
และในระหว่างการรักษานะอาจารย์ขุนกวีก็มีการสวด
ถาพูดจาขับไล่ผีให้ออกไปจากร่างของหลวงพ่อ

ใช้มีดหมอจ่ออยู่บนหัวของหลวงพ่อ
ไม่กี่นาทีหลวงพ่อเริ่มกรีดร้องน้ำตาไหล
และเสียงคล้ายเป็นเสียงผู้หญิงฮะ

มันไม่ยอมออกจากร่างของหลวงพ่อง่าย
อาจารย์ขุนกวีต้องให้ลูกศิษย์ผู้ชายเนี่ย
ช่วยกันจับร่างของหลวงพ่อนอนกับพื้น
คราวนี้เนี่ยผีที่สิงหรือว่าแฝงอยู่ในร่างของหลวงพ่อเนี่ย
มันพูดว่าอะไรบ้างให้คุณผู้ชมฟังกันหน่อยนะฮะ
ทำกูทำไม ทำกูทำไม

กูเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บมึง ยอมยัง
มึงยอมยัง ยังมึงคุยดีไม่ได้อะ

กูจะไปอยู่ กูจะไปอยู่กูจะไปอยู่ไปไหม

ด้วย มึงออกไปเลยนะ
มึงอย่ามาแฝงอีกนะรู้ป่ะ รู้ไหม

ยอมแล้ว แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เออ ออกไป หลุดไป หลุดไปหลุดออกไป
นั่นแหละฮะโอ้ยสุดท้ายคือหลุดไปแล้วคุณ

เพราะว่าขอส่วนบุญก่อนนะทำบุญให้กูด้วย
กูไปแล้วกูไปอยู่เนี่ยนะฮะ

หลวงพ่อก็กลับมามีอาการเป็นหลวงพ่อปกติแล้วครับ
ซึ่งอาจารย์ขุนกวีได้กราบขอขมาหลวงพ่อ
ที่ได้ล่วงเกินท่านในระหว่างการรักษานะฮะ
ขณะที่หลวงพ่อก็กล่าวขอโทษต่อคำพูดคำจาในระหว่างที่ถูกทำพิธีด้วย
เพราะตอนนั้นหลวงพ่อบอกโอ้ยคุมสติคุมตัวเองไม่ได้แหละ
แต่เมื่อได้สติแล้วก็ให้ศีลให้พรแก่อาจารย์ขุนกวี
ช่วงจังหวะนี้ให้ศีลให้พรแล้วนะ

โดยอาจารย์ขุนกวีบอกว่าเรื่องผีเข้าพระเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก

อาจจะถูกใครทำของมาหรือว่าลมเพลลมพัดก็ได้

ซึ่งเมื่อตรวจสอบแล้วก็จะแก้ไขให้
แต่จะแก้ไขไม่ได้ถ้าเกิดจากเวรกรรม
อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ เหมือนอาจารย์ขุนกวีก็จะบอกว่า
จริงเข้าใครก็ได้แหละถ้าเกิดผีมันจะมาเข้า

ใช่จะใส่จีวงจีวอนผีก็เข้าได้เหมือนกันนะฮะ